สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอืม
กลับมาเจอกันกับภาวะปกตินะฮะ ถูกแล้วเธอก็ไม่มาพร้อมคุณกัญชัย
เดี๋ยวก็จะมีคนไลน์มาถามว่า ว่าหายไปไหน ใช่
วนกันอยู่นี่แหละ แล้วคุณแม่ม้าไปไหน ไม่ได้สิ
เตรียมยังเตรียมสิเตรียมไงคะว่าจะแต่งงานแล้วเหรอ
คนเราเนี่ยอายุหกสิบกว่ายังมีแฟนได้พี่เหมียว เรามีหวังใช่ไหม
ฮะมันทำให้ทุกคนมีหวังทั้งสาวแก่แม่ม่ายเก้งกวาง
ชะนีทุกอย่างทุกคนมีหวังที่จะมี ไม่แต่พี่มาเขาสวย
เขาสวยเขาแบบตอนนี้เขามาใส่เสื้อไซส์สี่แล้วนะ
แล้วจะลงไปใช้สองเร็วนี้แหละ ก็ดีแล้วอารมณ์นางก็ฮอร์โมน

เอาด้วย ดีมากอารมณ์ดี นานๆที่จะเห็นหนูแสดงความคิดเห็น

ไม่ก็ดีอารมณ์ดีพี่ม้าแฮปปี้มาก

น้องคอสตูมแฮปปี้ดีใจใหญ่เลย

ไม่ได้ทำอะไรก็ตามไม่เคยโดนดุอีกเลยค่ะ

ก็ยี่สิบปีไม่เคยผ่านมือชาย

นางพูดว่าฉันไม่เคยมีผัวมายี่สิบปี
ฉันรักษาโอ้โหรุ่นนี้ไม่ต้องรักษาแล้วมั้งพรหมจรรย์

นางบอกนางไม่มีผัวมากี่ปีแองจี้เกือบยี่สิบปีเนาะ

อยากถามบนศีรษะคุณแอนจี้

น้ำท่วมขนาดนี้กระเทียมไหนจะออกฮะ
มีอะไรเหลือในตลาดก็เอาอันนั้นมา

หนูโดนด่าอีกแล้วคุณแม่อ่านข่าว ไม่ต้องอ่านข่าว
เวลาเรามีเยอะเธอไม่ต้องห่วงวันนี้

เคยรู้จักแม่ไม้ยังมีฮอร์โมนความหวานอยู่อย่างแรงค่ะ
ก็ทุกวันนี้นางไม่ด่าไม่เห็นเหรอนางอารมณ์ดีทุก

เพราะฉะนั้นขอให้ความรักของนาง

งการปีนี้นางจะได้ไม่ต้องโดนอะไรอีก

เรื่องการเข้าชมพระเมรุมาตรนะคะ
ที่กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
โดยรอบพระบรมมหาราชวังกอรรสกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ
ได้ดูแลประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตร
เสด็จเปิดงานในวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้
คาดว่าจะมีคนแห่ไปชมพระเมรุมาตรเนี่ย

ที่กระทรวงกลาโหมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แถลงภายหลังการเป็นประธานประชุมกองอำนวยการร่วมพิธีราชพิธีนี้นะคะ
ก็ท่านก็ได้บอกว่าหลังจากเสร็จพระราชพิธีนี้
จะมีผู้แทนเหล่าทัพส่วนราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องมาร่วมประชุม
ซึ่งทุกอย่างมีความเรียบร้อยดีและมีความปลอดภัยดี
เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะจากประชาชน
ที่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง
ท่านได้กล่าวต่ออีกว่าสำหรับการเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตรนั้น
ทางกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
โดยบริเวณรอบพระบรมมหาราชวังกอรรส.
กองทัพภาคที่หนึ่งจะเป็นผู้ดูแลหลัก
เพราะกอรร่วมราชพิธีนั้นปิดศูนย์ไปในวันนี้แล้ว
ซึ่งต่อไปก็คงจะใช้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการ
ส่วนระยะเวลาในการเปิดพระเมรุมาตรให้เข้าชมก็คือ
ตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายน
และหลังจากนี้ไปเราจะสรุปบทเรียนทุกงานของงานพระราชพิธีนี้
โดยจัดทำเป็นหนังสือเพื่อบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ต่อไป
พร้อมทั้งขอขอบคุณทุกหน่วยงานทั่วประเทศที่เข้ามาช่วยกัน
ทั้งทหารตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกระทรวงมหาดไทยด้วย
ทางด้านพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกท่านกล่าวว่า

รัฐบาลได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอนุญาตให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตรได้
โดยวันที่ สอง พฤศจิกายนนะคะในเวลา เจ็ดนาฬิกานี่
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชขออภัยค่ะสยามบรมราชกุมารี
ทรงพระมหากรุณาธิคุณเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงาน
หลังจากนั้นประชาชนจะได้เข้าชมถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่ยินดีเชิญชวนให้ทุกคนมาเข้าชม

ขอความกรุณาผ่านจุดคัดกรองที่มีมากกว่า ห้า จุดที่

โดยแต่งกายสุภาพลักษณะเดียวกับที่เราเข้าชม วัด พระศรีรัตนศาสดาราม
หรือเราวัดพระแก้วเนี่ยนะคะก็คือผู้หญิงใส่กระโปรง
ผู้ชายไม่ใส่ยีนฟอกนะฮะก็ใส่รองเท้าปิดส้น
ทั้งนี้การเข้าชมดังกล่าจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
โดยกำหนดให้เข้าชมรอบละ ห้าพันห้าร้อย คน
ว่าตลอดทั้งเดือนนั้นจะมีประชาชนเข้าชมมากกว่า สาม ล้าน
โดยเปิดให้เข้าชมรอบละ หกสิบ นาที
นาทีแรกนั้นจะให้ถ่ายภาพในจุดที่เหมาะสม
ซึ่งจะมีเวลา สี่สิบห้า นาทีในการชมพื้นที่อย่างอิสระ
สามารถจะถ่ายรูปได้ตามความเหมาะสมอย่างสุภาพ
แล้วก็ขอเชิญชวนให้ทยอยเดินทางไปชม
ซึ่งทุกเย็นจะมีมหรสบบนเวทีด้วย
อกจากนี้ในส่วนพระที่นั่งทรงธรรม
จะมีการจัดนิทัศกาลพระราชกรณียกิจ

ระยะ เจ็ดสิบ ปีที่ท่านทรงครองราชย์ค่ะ
คุณของพระองค์ ที่จะได้ดูอีกหนึ่งเดือน นะฮะ นั่นก็คือผ่านพ้นไป ได้อีกเดือนหนึ่ง ไปชมกัน
สำหรับงานใหญ่ของประเทศไทยเราก็ต้องเรียกได้ว่าสม

เครือ คล้ายเครือเครือใคร สวดหวนให้เรียบร้อย

เขาประกาศแล้วว่ามันจะทำให้เกิดมะเร็งชื่อไคร้เครือ

ซึ่งทางการไทยประกาศว่าเป็นยาอันตรายแล้ว
ก็ระวังเพราะสำหรับผู้หญิงเนี่ยเอฟเฟคมากกว่า
พูดถึงผู้หญิงผู้ชายทุกวันนี้
เรียกได้ว่าการผ่าตัดเสริมนู่นเสริมนี่มันง่ายเหลือเกิน

จริงหยุดงานกันเป็นเดือนทุกวันนี้ทำจมูกสามวันเจ็ดวันกลับมาทำงานได้แล้ว

เดี๋ยวนะมีเลิกด้วยเหรอคุณคะ
ฉันผ่าตัดตีสี่สิบห้านาที

หนูนึกว่าแบบโอ้ต้องใส่เวลานี้

เสร็จปุ๊บจะต้องเสร็จก่อนพระอาทิตย์ขึ้น

นิงปณิตาเป็นคนจัดการให้ฉันหมด
แต่นั่นเราก็ยังอยู่กับหมอที่เรียกด้วยเป็น
อันดับต้นของประเทศไทย แต่ทุกวันนี้ ค่ะ

ล่าสุดเป็นสาวประเภทสอง

คุณไปที่ไหนก็มีเสริมอึมกันจะเต็มไปหมด

ไปทำศัลยกรรมกับคลินิกเถื่อน

ปรากฏว่าในขณะผ่าตัดอยู่

คือต้องเรียกได้ว่า

ที่เขาสิ้นใจอย่างอนาถมากเลยเปิดเผย

เป็นตำบลหนองหนามอำเภอเมืองลำพูน

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ศูนย์ลำปางเนี่ยนะฮะ

หัวใจของนางเนี่ยหยุดเต้นไปแล้ว

แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาได้แล้ว
แล้วก็ในที่สุดน้องก็เสียชีวิตลงในที่สุดนะฮะ

เพิ่งยี่สิบสองหัวใจน่าจะแข็งแรง
ทุกอย่างสมบูรณ์ไปผ่าตัดอะไรมา

เนี่ยน้องไปทำศัลยกรรมเสริม
หน้าอกที่คลินิกเวชกรรมดีวาย

เกิดอาการช็อกแล้วก็หัวใจหยุดเต้นเนี่ย

หลังผ่าคือใส่ไปแล้ว ดูสิน้องเป็นผู้

ต่อมาเนี่ยญาติของเขาก็มารอรับศพที่อาคารนิติเวศญาติ
ญาติก็บอกพูดอะไรยังไม่ถูกพูด อะไร ไม่ออก ไม่ให้สัมภาษณ์ ใด อืมไม่รู้จะพูดอะไรเลยอืม
ขณะที่เจ้าของคลินิกดังกล่าวคือนางสาวจันจิราที่วงเงินนะครับ
เป็นเป็นเป็นคนที่เมืองสปางเนี่ยแหละพร้อมกับพ่อพ่อของผู้ตายเนี่ย
ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
เพื่อหนึ่งต้องชดเชยค่าเสียหายอยู่แล้วเนาะทั้งค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าเยียวยาที่ญาติพี่น้องเนี่ย
เขาเรียกร้องมาก็เป็นไปได้ที่ญาติพี่น้องไม่ไม่ให้สัมภาษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เพราะว่าเขาตกลงกันเสร็จหมดแล้วต่อมานะฮะสาธารณสุขจังหวัดลำปางเนี่ย
แล้วก็ผู้กำกับสพเขลางนครเนี่ยร่วมกันแถลงข่าวว่าจากการตรวจสอบใบอนุญาตเบื้องต้นเนี่ย
ยื่นขออนุญาตเปิดกิจการประมาณต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทำเรื่องที่คือถูกต้องแหละมา โอ้ยไม่นานนี้
ทำเรื่องถูกต้องเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่จาก การตรวจสอบเบื้องต้น อืม อืม
สิ่งที่เขายังไม่ให้เนื่องจากว่ายังไม่ได้มาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนด
ก็ไม่อนุญาตให้เปิด แต่ถามว่าเขาดำเนินการขอขอยื่นเรื่องไว้เขาขอยื่นเรื่องแล้ว
แต่เมื่อสาธารณสุขเปิดเฮ้ยมันยังไม่ได้มาตรฐาน นี่หว่า ถูก นะครับไม่อนุญาตให้เปิดแล้วก็ แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะฮะจากการรายงานผลการชันสูตรของแพทย์เบื้องต้นว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของ น้องเขาเนี่ย มา เพราะมันต้องผ่าตรงผ่าตัดมันก็ต้องมาตรฐาน สูงใช่ไหมเออเออเออ
จากสภาวะสมองขาดอากาศจากภาวะลมรั่ว ลมรั่วที่ทรวงอกด้านซ้ายอะ
คือทุกอย่างปกติแต่ปรากฏว่าในขณะที่ตัวเองผ่าไป
ขณะที่กำลังจะเย็บลมไปรั่วอยู่ตรงหน้าอกด้านซ้าย
นั่นแหละคุณคิดดูว่าจุดเล็กเล็กทำให้ตายทำให้เสียชีวิต
ทั้งจะได้ในที่สุดก็จะต้องเรียกผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
ไปแจ้งดำเนินคดีกับผู้ประกอบการคลินิกเวชกรรมดังกล่าว
พี่ตกใจใช่ไหมคือ ทุกอย่างผ่าตัดปลอดภัยหมดน้องใช่มันคือ
ปรากฏว่าสิ่งเดียวเนี่ยมันมาจากภาวะของสมองเนี่ยขาดอากาศ
ภาวะลมรั่วที่สวงอก ตาย นะฮะ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ นั่นเอง
ต่อมาผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวพบว่า
ประตูปิดเงียบไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะมีการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยนะฮะในวันที่ในเวลาห้าโมงเย็นวันที่ยี่สิบแปดทางคลินิก
ได้ไลฟ์สดด้วยนะ มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กด้วยนะ
ห้าพัน บาท โอ้โหมันถูกขนาดนั้น สี่ร้อยสี่สิบสามหมื่นห้าพัน
มีการไลฟ์สดในเฟซบุ๊กเลยแต่หลังจากเกิดเหตุปุ๊บ

ก็โพสต์แสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะหนึ่งน้องเขาเป็นอนาคตดีกำลังเป็นนักศึกษาปริญญาโท อยู่อีก

แล้วก็ที่สำคัญน้องเป็นเด็กขยันตั้งใจเรียน
แล้วก็คือหน้าตานางนางหลวยเลยล่ะนางสวยเลยล่ะ

ตึกก็ไม่ได้เล็กนะตึกก็ใหญ่นะ
เขายังไม่ผ่านเขายังไม่ให้เพราะยังไม่ได้มาตรฐาน
ล่าสุดรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับสปสเนี่ยแถลงข่าวว่า
คลินิกดังกล่าเป็นคลินิกเถื่อนแล้วล่ะ

แล้วก็คือโอเคแหละแม้จะทำเรื่องขอขอ
ยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้ก็เท่ากับไม่ใช่
ถูกเพราะฉะนั้นมีความผิดตามพรบสถานพยาบาล
มีโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือในที่สุดแล้วทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนเจ้าของร้านนะฮะตอนนี้นะฮะยังไม่สามารถติดต่อได้เลย
เราเห็นภาพคลินิกอยู่ก็เป็นแบบเหมือนมีเตียงธรรมดา
มันไม่ได้มีการปลอดเชื้อนะเวลาผ่าตัดอะไรแบบนี้

ฟิลเลอร์ถ้าสมมุติไปฉีดตาบอดมากี่คนแล้ว
งจี้ วันที่หนึ่ง พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง

จะถ่ายผลสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่กี่โมง บ่ายสองโมง ตากล้องตอบมา แต่ตากล้องเสียงดังกันเลยทีเดียวค่ะ
พรุ่งนี้สองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีจะเรามาร่วมลุ้นว่าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเป็นยังไง
แต่ก่อนไปวันนี้สาวอกหักกันเป็นแถวเลย

ทรงจุงกิกับทรงเฮเคียวค่ะ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าประตูวิวากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถือว่าเรียกว่าเป็นงานวิวาแห่งปีที่คนให้ความสนใจ
แล้วก็คอยติดตามข่าวตั้งแต่ประกาศว่า

ในวันนี้นี่แหละค่ะสามสิบเอ็ดตุลาคม

หลังจากที่ทั้งคู่ปิ๊งรักกัน
เขียนจดหมายบอกความรู้สึกขอโทษแฟนทุกคนเลย
แล้วก็เมื่อไม่นานนี้ก็มีภาพหลุดการ์ดแต่งงานออกมา
ประชาชนหลายคนก็ อืม ชุดจริงเลยเหรอ เหมือนละค
เข้าตอนสองโมงบ้านเขาก็สี่โมง
บ่ายสองโมงที่ผ่านมา ถูกค่ะเขาก็ทำพิธีกันไป เขาเร็วกว่าเราสอง ใช่ที่คุณกึ้งไปป่ะ
เป็นเพื่อนนั้นใช่ไหมคะไม่เพราะว่าก็บอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยจุงมือกันเข้าประตูวิวา เรียบร้อยแล้วตอนบ่ายสองที่ผ่านมา นี่เหรอ
ใช่ใช่ อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อน พักโบกอมนี่ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท พักโบกอม เพื่อนเพื่อน

เดี๋ยวพี่ตกลงเองของพี่เลยนะคะคุณพี่ค่ะหลัวพี่มายังไง
พี่จะไม่เกี่ยวกับเขาพี่เพิ่ม
พี่ได้ฟังเปียโนที่เขาเล่นบ้างไหมคะเพราะว่าพักโบกอมนี่ถือว่ารับหน้าที่วันนี้คือเล่นเปียโนนะคะ
แต่เขาไม่มีข่าวไงเขาแบบเขาจะปล่อยภาพออกมาให้เอง
เขาไม่มีเพราะว่าสื่อมวลชนห้ามเข้านะคะห้ามบันทึกภาพไม่มีการแถลงข่าวใด
เพราะว่าจริงแล้วเขาต้องการความเป็นส่วนตัวมากแล้วก็มีเฉพาะเพื่อนแล้วก็ญาติสนิทจริง

ดาราก็คงรวมอยู่นะรวมเพื่อนรวมญาติเรียบร้อยแล้ว

คุณกึ้งเคยจ้างเข้ามาที่นี่ใช่ไหม

คุณกึ้งเป็นคนที่ประสานเวลา เหมือน ใช่ดาราเกาหลี

มีเพื่อนสนิทไปร่วมงานหลายคนนะเนี่ย
พักโบกอมพักยองชิก

ไปกันหมดเลยอย่างนี้เห็นไหม

มีคนที่อ่านจดหมายในงานแต่งก็คือ

ทำไมอะ เสียใจ เสีย

ใช่ที่งานก็มีญาติญาติแล้วก็เพื่อน

ซึ่งเป็นสถานที่กลางแจ้งแล้วก็รอบล้อมไปด้วยอาคารที่แบบไม่สูงมากนักอะไรแบบนี้
ดูดูดูดู เหมือนในละคร อะ ผู้หญิงก็เป็นนางเอกใช่ไหม ผู้หญิงนางเอก อายุมากกว่า
เราแปลกไหมว่าดาราไทยเราหลายๆคนซูกัสเองหรืออะไรกันเอง
เขาบอกว่าตื่นเจ็ดโมงซ้อมไปถึงตีสอง
กฎข้อที่หนึ่งห้ามจับโทรศัพท์

แล้วก็เหมือนแบบบ้านเรียลิตี้เลย

นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็ดีใจดีใจ แสดงความยินดีด้วยค่ะ

เหมียวดูตามมารยาทเสียใจหลัวพี่มีตั้งหลาย

พี่เหมียวพี่เหมียวเป็นม้าเหรอ?

อาจารย์รักเขาเนี่ยเธอโดนหักทงแน่นอน

นี่ไงเขาบอกคุณกึ้งเคยเอาจุงกิมาโชว์
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวต่อไปกันนะ

กลับมากับข่าวใส่ไข่พรุ่งนี้ตั้งแต่บ่ายสองโมง

ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั่นเอง

แต่เราจะไปรวบรวมเรื่องแปลกทั่วประเทศไทยกันสักนิดนึง

เราขอเริ่มที่จังหวัดอะไรก่อนดีฮะ
ที่อำเภอโกสุมพิสัยก่อนดีกว่า

คือชาวบ้านนะฮะแห่ไหว้หนองน้ำบ้านหนองสะพัง

แล้วก็ก่อนคล้อยหลังสองสามวัน

แล้วก็โผล่เป็นวงแหวนขนาดสามเมตรนี่

น้ำด้านในเนี่ยใสกว่าข้างนอกอีก

แบบโอ้โหแล้วก็บอกว่าได้กันสมใจด้วยนะ
คือผู้สื่อข่าวรายงานมาจากจังหวัดมหาสารคามนะฮะ
มีชาวบ้านเนี่ยแห่เข้าไปกราบไหว้
เขาถือว่าเป็นวงแหวนพญานาค

ห่างลงไปประมาณสามสิบ เมตร ฉันอยากลงไปเล่น

ตำบลเขวาไร่อำเภอโกสุมพิสัยเนี่ย
ด้านหลังศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์

สระน้ำอันนี้เขาไว้ใช้เป็นน้ำปลาปลาในหมู่บ้าน

คือเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นนะชาวบ้านแถวนั้นก็กล่าวว่าทีแรกก็เป็นคล้ายกับน้ำผุด
พอเมื่อสองสามวันก่อนน้ำในสระอยู่ดีก็ได้ลดลง

ที่มีหัวแหวนมีขนาดใหญ่ประมาณสามเมตร

แล้วน้ำในวงนั้นแหวนใสกว่าน้ำที่อยู่ด้านนอกอีก
แปลกตรงนี้แหละว่ามันอยู่ในบ่อน้ำแต่น้ำไอ้ตรงวงแหวนใส
กว่าข้าง นอก อืม แจ๋วเลยแต่ด้านนอกก็ไม่ได้ใสเท่านะฮะทำให้ทางอบตเนี่ยต้องเอาไม้ไผ่เนี่ยมาทำทางขึ้นลงเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยแม่ชาวบ้านเขาต้องการแบบว่า ใกล้ ชิดใกล้ชิด ตอนนี้ต้อง เอาไม้ไผ่มา ปิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ติดป้ายว่าขอร้องเถอะว่าอย่าลงไป อย่าลงไปเลยลงไป ในนั้น อยาก สัมผัส โอ้โ ฮ คุณขาอย่าลงไปอย่างงี้ อืม อ่าไป อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ อืม
แล้วก็อย่าไปแตะวงแหวนพอพอพอข่าวมันกระจายออกไปเรื่อย
ก็มีการวิจารณ์กันต่างว่ามีพญานาคอยู่ในสระน้ำ
เราได้มาทำวงแหวนเพื่อให้จะได้เป็นประตูเข้าออกของพญานาคอีก

เห็นไหมล่ะประตูเข้าออก
ชาวบ้านต่างพื้นที่เนี่ยก็ได้รับข่าว

เขาก็เชื่อว่าตรงนี้อาจจะเป็นประตูหรือเปล่าที่สำหรับขึ้นลงขึ้นลงหรือเปล่า

จังหวัดนี้ด้วยอะ

ชาวบ้านจากต่างจังหวัดมาเต็มเลย

มีมีเข้าทรงด้วยมีเข้าทรงด้วยได้เชิญ
ทำมาแบบมาดำเนินการพิธีบายสงบายสีกัน
แม่ชาวบ้านบอกทำไปทำมาได้เจ็ดหกสาม

อยากรู้ว่ามาจากไหน

ชาวบ้านก็บอกว่าเขาบายสีเขาไปเอาหมอหมอทำเนี่ย

จ็ดหกสาม เขาคงมีวิธีของเขา

ของรถเมย์ไปที่ทางใต้บ้างค่ะ
จังหวัดสุราธานีนะคะ
ก็ต้องบอกเลยว่านายสมศักดิ์การินตาผู้รับเหมาก่อสร้างสะพานเนี่ย

คือเขาคนขับรถแบ็คโฮเนี่ยฝัน

ว่ามีผู้หญิงชุดขาวเนี่ยมานั่งทับอก

ฝันซ้ำเหมือนกันสองคืนติดกันเลยค่ะ
ก็เลยลองขุดบริเวณที่รถแบ็คโฮข้ามคลอง

ก็พบกับท่อนไม้ตะเคียน

ใกล้เคียงก็ทยอยกันมาตามที่ว่ากันเลยนะคะ
มากราบไหว้ไม้ตะเคียนทองขนาดใหญ่
ผู้รับเหมาก่อสร้างสะพานข้ามคลอง
พลงขุดพบก่อนนำขึ้นมาวางไว้ริมถนน

ผ้าสีมากราบไหว้ขอขมา
แล้วก็ขอโชคราบกันเป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับไม้ตะเคียนทองที่พบก็มีขนาดรอบวง หนึ่งจุดห้า เมตร ยาว หก เมตร
ซึ่งคาดว่าเป็นไม้ชนิดเดียวกันและขนาดรอบวงใกล้เคียงกัน
ซึ่งเตรียมปรึกษาเจ้าของที่ดินริมคลองเพื่อจะขอขุดขึ้นมาจากลำน้ำ
เขาก็คาดกันว่าถูกตัดมาเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน
นี่แหละ แป้งก็ต้องไม่เอารวดนานแล้ว แป้งล่ะ

เห็นไหมแป้งล่ะ
ทูบเทียนผ้าและน้ำแดงก็มา

สายมูมดดำไม้ตะเคียนมีใครเอาไปสร้างบ้านไหมเธอรู้ไหม

ตกกลางคืนอ้วนยังออกมาลำให้อ้วนดูอยู่เลย
ที่มีน้ำมันเนี่ยตกมาเนี่ย หลังไอ้รัชดาเนี่ยบ้านนาง

ใช่เธอฉันไปขอไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ที่อำเภอพานกระต่ายหนุ่มใช้คำว่าหนุ่มพรานกระต่าย

บ้านเลขที่เก้าเดี๋ยวฉันจะน้อยหน้าเธอสองคน

บ้านเลขที่เก้าหมู่สามที่ที่อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย

แล้วก็นายบัวเผียนอายุสามสิบหกปี
เป็นเจ้าของปลาไหลสีทองลำตัวยาวเจ็ดสิบเซน
เขาบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยนะฮะก็หลาย
เป็นเดือนแล้วล่ะเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา
ขี่จักรยานไปดูน้ำไหลเข้าท่วมนาข้าว
ผ่านถนนลูกรังที่น้ำมันไหลผ่านถนนเนี่ยน้ำท่วม
ก็เห็นปลาไหลเนี่ยนอนนิ่งคิดว่ามันตาย

ปรากฏว่าเป็นปลาไหลสีทองเมื่อเข้าไปใกล้

โอ้ปลาไหลสีทองไม่ใช่เรื่องแปลก

เวลาเราไปปล่อยปลาไหลเนี่ยฉันไปซื้อปลาไหล

เจ็ดสิบเซน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต่โอเค
แต่เขาบอกว่าจุดแปลกคือที่ไหว้มาหาเขา

ใส่บ่อเดี๋ยวเขาจะก่อบ่อไว้เลี้ยงดู

แต่อันนี้มันทองดูสิ

เจ็ดร้อยไงเธอล่าสุดฉันปล่อยไปฉันนึกว่าจะโลละไม่กี่ร้อยเจ็ดร้อยไง

เออไหลทองอะ
คล้ายเครือ คล้ายเครือเนี่ยเดี๋ยวดูในไทยรัฐได้นะฮะ
เลยยาวเลยหน้าเจ็ดของฉบับเมื่อวานนะ
จบยังปลาไหล อายุสามสิบหก เปล่าแล้วพอแล้วพอแล้วมีเท่านี้มีเท่านี้ สามสิบหกปลาไหลยาวเจ็ดสิบบ้านเลขที่บ้านเลขที่เก้า อายุสามสิบหก เดี๋ยวจะออกขึ้นมา ดี
ตุ๊กอยู่ในตะกร้าว่ะ เจ็บปวด ไอ้ที่เราไม่มีสิทธิ์หัวเราะนะ คือ ลูกตัวเงินตัวทองเนี่ย เชื่อหมดปลาไหล โอ้ยมันโชว์เหนือ มดดำโชว์เหนือหน่อยเนี่ย อุ้ยตายแล้วอยู่ใน
มาถึงจุดนี้ได้ไงเรามาฉันมาถึงเล่าเรื่องลูกตัวเงินตัวทองมาอยู่ในตะกร้าร้านขายผลไม้เนี่ย เนาะ ไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับตั้งแต่เย็นยันเช้าแล้วก็แปลกแปลกมันไม่ยอมไปไหน ไล่ ก็ไม่ยอมไปเจ้าของร้านบอกโอ้มาละมาละให้ โชคให้ลาภในี่นี่เข้าไปอยู่ ในผลไม้ เออเออ เออ คือ ตัวเงินตัวทองไงอืมอยู่ตรงลังส้มกิโลละสามสิบ ห้า ห้โชค ให้ลาภ แล้ว ที่สำคัญแหมเจ้าของร้านยังคิดอี กว่ายังไง อะเจ้าของร้านมันกิโลอุ้ยว่าว่าว่า นี่คือ
ส้มแองจี้อีบ้าแกไปตลาดนะกิโลส้มมันก็ตอนนี้สามสิบห้าบาทแกเขาขายกิโลละร้อยเหรออีบ้า
คือเจ้าของร้านเขาบอกแม่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเอาจริงนะมันจะมาวันไหนที่จริงมันก็มาได้
ทำไมมันจะต้องมาวันก่อนหวยออก เพื่อนแม่ค้านี่อู้ทั้งตลาดแม่ มาหากิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำช่วงนี้เยอะเปล่าน้ำขึ้น มันก็ขอไหว้ขึ้นมาคือซุกขึ้นมาขึ้นบก
ชอบน้ำ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม คนขายหมูคนขายผักคนขายปลาหยุดหมดเลยค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์ มามาดูตัวเงินตัวทอง นะแล้วก็ที่สำคัญแม่ค้าบอกวันนั้นฉันไม่ได้ขายผลไม้เลย ช่วยกันจับ
คนมาถามหนึ่ง อายุ สอง บ้านเลขที่ว่ะ นะฮะคือเอาง่ายๆเลยกัน ว่าอาสาสมัครมูลนิธินะฮะ หนึ่ง อายุไหมคะ อายุ อายุไหม
ของที่นั่นเนี่ยที่นครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าตอน
ตอนสายที่ผ่านมาได้รับการร้องขอให้มาช่วยเหลือเนี่ย

ที่ไปนอนซุกอยู่ในตะก้าแผงผลไม้
ของนางอรัญญาพุ่มด้วง

นี่แข่งอายุกันเลยนะ สามสิบเจ็ดปี กระต่ายนี่สามสิบหก

หมู่สองตำบลท่ายาง

ตัวเท่ามือ พี่เห็นไหมล่ะ

สา สมัครเนี่ยจะ ต้องนำกำลังไป จำนวน หนึ่ง โอเคจำนวนหนึ่งเดี๋ยวพี่

มาช่วยกันเต็มเลยนะ เออมา ช่วยกันมาช่วยกัน พี่วินมาช่วยดูสิน่ารัก เมื่อกี้อาสาสมัครจริงเดี๋ยวขอดูภาพเคลื่อนไหว ขอดูภาพ เคลื่อนไหวที โดยที่นำกำลังไปจำนวนหนึ่งเพื่อไปจับตัวเงินตัวทองลำตัวยาวยี่สิบเซนติเมตรว่ะ
ใส่กางเกงมุม กำลังนอนสู้อยู่ตะก้าเจ้าของร้านเขายังบอกอีกว่า
แม่ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาขณะที่ตนกำลังจะปิดร้านเก็บข้าวเก็บของกลับ บ้าน สังเกตเห็นลูกตัวเงินตัวทองเนี่ยนี่พี่อาสานะ ชอบมากเลย
เลื้อยออกมาจากท่อระบายน้ำ เออที่ติดอยู่กับแผงต้นจากนั้นมันก็ค่อยคานขึ้นไปบนตะกร้า
ก่อนที่จะไปซุกตัวเข้าไปนอนอยู่ไม่ยอมไปไหนแม่ตัวเองก็มาจัดแผงผลไม้ตามปกตินั่นแหละ
เห็นมันยังคงนอนอยู่กับที่โดยไม่ไปไหนคิดในใจว่าแม่มาแล้วมาแล้วมันมาให้โชคให้ลาบ
ดีใจเขาว่าอย่างนั้น ก่อนวันหวยออก แล้วก็บอกว่าเออก็เลี้ยงไว้กลัวมันจะอดตาย
เพราะว่าไม่ยอมไปไหนจึงตัดสินใจให้กู้ภัยเข้ามาช่วยจับไป
อาจจะพิเศษนะเป็นมังสวิรัติไงกินแต่ผลไม้

พรุ่งนี้วันที่หนึ่งพี่ตูนจะเริ่มพี่ตูนจะเริ่มวิ่งจากเบ
ตูนบินไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

ผู้น่าสงสารโดนแฟนทิ้ง

ที่แท้ติดยาหนักบ็อกซิ่งผู้หญิงว่ะ
เอาอีกแล้วตัวย่อพี่ชอบทำพิษกับพวกเรา

รถเมย์จะไม่ยุ่ง อ้าว

เตรียมตัวที่จะออกวิ่งในวันที่หนึ่ง

แล้วก็วิ่งติดต่อกันเป็นเวลาสี่วันพักหนึ่งวัน

จังหวัดเชียงรายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ

ออกวิ่งเก้าคนละเก้านะคะ
จากจุดเขตแดนใต้ไปจนถึงนู่น

ระยะทางก็ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร

ครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวที่ไกลที่สุด

พี่ ก็จากเหนือสุดถึงใต้สุด สองพันเท่าไหร่นะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดสองหนึ่ง

เอานี่พี่วินมอเตอร์ไซค์จับที่จับใส่เสื้อ

อยากให้ท่านผู้ชมใจเย็นนิดนึง เดี๋ยว ใช่ป่ะแล้ว

ช่วยกันสังเกตการณ์ไปด้วยอะไรแบบนี้
นี่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เรียบร้อยนะคะว่ายอดเงินบริจาคอยู่ที่เจ็ดร้อยล้านบาท
ไปช่วยทั้งหมด สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศไทย
ลำปางผ่านจังหวัดลำปางด้วย

คนชอบคุณแม่เยอะมากนะที่ลำปางเอา

มดดำมดดำอยากไปวิ่งบ้าง เก้าคนละเก้าไง เดี๋ยวฉัน

คุณแม่ไปวิ่งอาจจะได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยพี่เหมียวอีกสองร้อยพี่เมียอีก

ก็เนี่ยพี่ตูนบอกว่าถ้าเราช่วยกัน

วันมันจะได้จังหวัดหนึ่งไหม

อาจจะต้องเบรกบ้างเนอะเอาของพี่พูดเอง
เองคนเดียวเลยนะ นี้จัวไว้ซะแรง
คือเขาบอกว่าวันนี้แองจี้แองจี้อะกล้อง

งูพิษ ปากก็
จี้ ปาก

ไม่มีใครรักแต่เบื้องลึก
จนผู้หญิงทนไม่ได้ต้องโบกมือลา
กันแล้วคนแล้วคนเล่า
สำหรับพระเอกคนดังภาพลักษณ์น่าสงสาร
โดนเทผิดหวังในความรักซ้ำซาก
แต่เรื่องนี้หารู้ไหมว่าโทษใครไม่ได้
เพราะได้รับจากการเปิดเผยจากคนที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อและอาชีพว่า
พระเอกคนนี้ ติดลิสต์ต้นเลยนะ
ที่แบบว่าติดยางอมแงมเลยล่ะ
แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรเพราะว่าเป็นแค่ผู้เสพ
ถือว่าเป็นผู้ป่วย ผู้เสพถือว่าเป็นผู้ป่วย
ไม่ได้ขายไม่ได้เป็นเอเย่น แล้วก็เสพทีก็อยู่ในสถานที่ที่มิดชิดไม่ได้เออกระลงเออกระเลิกอะไรนะไม่เคยโป๊ะแตกถูกจับได้เรื่อง

บ้างช้ำบ้างสารพัดเลยเคยมีแฟนสาวระดับ ดาราหญิงคนดังรายหนึ่ง นางเอกไหม อะ
เป็นดาราถือว่าดังเลยแหละเกือบขึ้นโรงพักว่ะไม่ไหว
โดนตีไงโดนบล็อกไงนะเกือบขึ้นโรงพักแจ้งความแต่ก็ไม่อยากเฉาถึงคนที่รักกัน
รวมถึงตัวเองก็จะเสื่อมเสียไปด้วยว่ามากินกับพระเอก

จึงยอมก้าวข้ามในเรื่องนี้แต่ยื่นคำขาดว่าจะเลิก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฉาโชว์แค่ไหนก็ยอมเลิก
ไม่ยอมทนเป็นกระสอบทรายให้พระเอกติดยาคนนี้เมาทีไรบล็อกทุกที
ล่าสุดอีกหนึ่งดาราสาวดาราคนที่สองนะ
ก็โดนในเรื่องเดียวกันอดทนรอพระเอกคนนี้ทำตามคำสัญญาว่าจะเลิกคือ
เวลาตื่นมาปุ๊บเอาละจะเลิกยาแล้วไม่เอาอีกแล้วเลิกยาแล้วนี่
แต่แล้วจนแล้วจนรอดก็ไม่ได้เรื่องสักทีแถมเสพทีนี่ก็ลงไม้ลงมือ
รักก็รักอะก็ทนอยู่ตัดสินใจในที่สุดไม่ไหวหาชีวิตใหม่ดีกว่า
งานนี้ก็อยากจะเตือนดังให้เลิกซะตอนนี้ยังพอถอนตัวทัน
ทุกวันนี้บทพระเอกก็แทบจะตกไม่ถึงมืออยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นพระเอกแต่เป็นพระเอกเป็นเบอร์ตัวสองอะเหรอ
ไม่ใช่ เบอร์หนึ่งนั่นแหละแต่หมายว่าชื่อสองพยางค์ อ๋อ รู้
ชื่อสองพยางเหรอเบอร์หนึ่งชื่อสองพยาง
ตอนนี้ อาจารย์ลักษณ์กับคุณหนุ่มเนี่ยเหรอ ไม่ใช่ เธอ
เขาบอกอย่างนี้ตอนนี้ยังพระเอกคนนี้ยังหนุ่มละอ่อนสาว
ยังกรี๊ดการ์ดอยู่อนาคตสิจะเป็นพระเอกขี้ยาไม่มีคนจะ
ยังดังอยู่ไหมเธออายุเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่
เด็กเหรอคนแรกเหรอเด็กอายุเท่าไหร่

มูไนท์คืนนี้สนุกแน่เราจะไปอายุทยากัน
นะฮะแล้วก็เลยบอกว่าอาจารย์ลักษณ์จะบอกว่า

เขาบอกให้ไปตามไหว้ตามวัดต่าง

เพราะฉะนั้นพิธีกรแล้วก็หมู่ขั้นเทพ
เราจะไปบุกจังหวัดอายุทยากันนะฮะ
ไปกัน ทำไมจะต้องไปไหว้พระนอนเพราะอะไร
คนที่ดวงโดนราหูทับอยู่หรือดวงลาหูเข้าอยู่

คืนนี้กับมูไนท์พระเอกคือใครแองจี้

อย่าลืมนะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกับเราได้ ค่ะวันนี้ ลอตเตอรี่นะ แองจี้